ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่ลำปางกันหน่อยนะครับ
มีผู้หญิงเขาหูหนวกแล้วก็เป็นใบ้ด้วย

สุดท้ายเกิดหลงทางคุณผู้ชมหลงป่า
คุณผู้ชมคิดดูนะคนหูหนวกคนเป็นใบ้

คือเราปกติครบ สามสิบสอง เนี่ยหลงป่ามันก็ยากไปแล้ว ถูกต้อง
หายไปตั้งแต่สามสิบสิงหาคม
อันนี้สองกันยายนยังหาไม่เจอ

ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนะครับ

หมู่บ้านบ้านไร่ตำบลหัวเมือง
อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางกว่า
โอ้โหก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันปูพรมเลยครับ
ค้นหานางอิผิวบาหลาอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์นะฮะเขาเป็นใบ้หูหนวกด้วยนะครับ
หลงคือเขาไปเก็บหน่อไม้ในป่าบริเวณสันดอยห้วยศักดิ
ใกล้กับป่าช้าของหมู่บ้านตั้งแต่ช่วงสายของสามสิบสิงหาคม
เมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปพบร่องรอยมีรอยของการทำเป็นที่นอนพัก
การกินหน่อไม้ที่เก็บมาประทังชีวิตรวมทั้งพบรอยเท้าของเธอ
ซึ่งคิดว่านางอีผิวเนี่ยเป็นของนางอีผิวแน่นอน
โดยจุดที่พบอยู่ห่างจากศูนย์ของหมู่บ้านประมาณสองกิโล
แต่ว่าหลังจากกระจายกำลังกันจากจุดนี้
เพื่อลงพื้นที่ค้นหาในบริเวณนั้นก็ยังไม่พบตัว
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับได้พบย่ามใส่หน่อไม้
วางทิ้งไว้ห่างจากหมู่บ้านสักประมาณห้ามร้อยเมตร
ด้านสิบโทกริติยากรสาวหยุด
ผู้ช่วยครูฝึกศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
ณฑนทหารบกที่สามสิบสองบอกว่า
เขาพบเห็นคนลักษณะคล้ายกับนางอีผิว

ตะโกนบอกเพื่อนแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพ
แต่เมื่อวิ่งลงไปหากลับไม่เจอใครไม่พบใครเลยนะครับ
เหมือนคนล้าแล้วคุยกับเราไหมฮะหรือว่ายังไงบ้าง ครับคนเหนื่อย คุยครับพวกผมพุ่งไปหาครับ ครับ ก็ไม่ พุ่งไปหา แล้วยังไงต่อครับ
เจอ คือไปเจอแต่ภาพ คือคล้ายๆกับคน เห็นเลยครับเห็นเลยครับ

แล้วพอวิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไม่มีครับ

เขาเห็นว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ที่หน้าผาเขาอยู่ในป่า

การค้นหานางอีพิวก็ยุติลงชั่วคราวเมื่อคืนนะครับ
โดยนายยันยงกุณาคำ

เจ้าหน้าที่และชาวบ้านจะช่วยกันออกค้นหาอีกครั้ง

หน้าถ้ำซึ่งอยู่ใกล้กันกับจุดที่พบ

ก็ภาวนาขอให้เจอแล้วก็ให้ปลอดภัย